โหเซ็กซี่ไม่แพ้กันสำหรับพี่ใหม่สุคลธวานะคะ
แต่เธอคนนี้เนี่ยทำกิจกรรมทำสิ่งต่าง

อย่างล่าสุดค่ะเห็นใจคุณแม่มือใหม่นะคะ
ที่อยากจะทำคลอดแต่ในช่วงโควิดหลายคน
ทำคลอดไปจ่ายเงินค่าทำคลอดนะคะ
ซึ่งพี่ใหม่เองค่ะได้ประกาศให้ความช่วยเหลือว่าที่คุณแม่มือใหม่ที่ใกล้จะถึงวันคลอดแต่ไม่มีเงินจ่ายค่าคลอดว่าอย่าท้อ
อย่าคิดสั้นจะฆ่าตัวตายเด็ดขาดเพราะเธอยินดีช่วยเหลือขอแค่มีหลักฐานการฝากครรภ์กับโรงพยาบาลและมีวันระบุคลอดติดต่อมาได้เลย
ยินดีช่วยเคสแบบนี้ซึ่งเธอก็ย้ำนะคะว่าขอเคสที่ลำบากจริงๆเพราะอยากจะช่วยมากๆ
พอโพสต์ไปปุ๊บเหล่าชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมจำนวนมากเลยนะก็ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้เนี่ยส่งผลให้สาวใหม่มีเบบีเร็วๆนะคะ
คือเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าโรงพยาบาลรัฐเนี่ยนะจ่ายค่าทำคลอดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าเป็นผ่าคลอดเนี่ยเคสหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท
อันนี้ก็คือรวมค่าห้องแล้วนะเออก็หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกว่าเธอเป็นสาวที่ใจบุญจริงๆเพราะขนาดดูข่าววัวถูกฆ่าด้วยการทารุณเนี่ยทำเอาบ่อน้ำตาแตกเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าบุญรอดหรือไม่ใช่เจ้าบุญรอดอะแต่เราก็รู้สึกสะเทือนใจไงเพราะว่าเราเพิ่งไปปล่อยเขามาอยู่แล้วอยู่ดีๆแบบเป็นข่าวที่แบบยิงวัวแบบประมาณสิบกว่านัดอะแล้ววัวไม่ได้ตายแต่วัวมันร้องไห้เราก็เลยแบบนั่งดูข่าวแล้วเราก็ร้องไห้แต่เราก็ไม่รู้ว่าพี่ต้นเขาแอบถ่าย
จะมีโอกาสไปไถ่โคกระบืออีกไหม มีค่ะตั้งใจเอาไว้ว่าวันที่ถ้าเป็นไปได้นะคะก็กะว่าจะไปวันแม่ สิบสอง สิงหาคมก็คิดอยู่ในใจแล้วที่โรงฆ่าสัตว์ปทุมธานีใครที่ที่อยากจะร่วมบุญนะคะไม่ต้องมาร่วมกับใหม่ นะคะเดี๋ยวจะมีปัญหาในเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยก็ไปร่วมกับทางโรงฆ่าสัตว์ที่ปทุมธานีได้เลย คือจริงๆ พี่ใหม่เนี่ยเท่าที่เราเห็นเนี่ยลุคภายนอกเขาดูเป็นสาวเปรี้ยว และก็ เออ ดูแ รง
แต่เท่าที่เคยร่วมงานกันมาเธอเป็นคนน่ารักแล้วก็เซนซิทีฟจริงๆนะ ค่ะ ใช่แล้วเป็นคนใจบุญ ด้วยคือทำบุญบ่อยมากช่วยเหลือสังคมเนี่ยตลอดมีชื่อของใหม่สุคนธวาตลอดอะคุณ เนาะใช่ค่ะขอให้ผลบุญในครั้งนี้นะพี่ใหม่ส่งผลให้อะไรที่คิดเอาไว้สมใจเร็วๆนะคะ